เอาไปเตือนภัยกันหน่อยนะครับมีกลุ่มมิจฉาชีพออกอารวาสที่จังหวัดนครราชศรีมา

เจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการไปรับซ่อมตู้เย็นสุดท้ายไปโขกค่าซ่อมแพงเกินจริงครับ นางมาลีอายุ หกสิบสาม ปีเป็นชาวบ้านหนองเรือตำบลบึงพะไลอำเภอ
นี่ถูกกลุ่มมิจฉาชีพไปซ่อม
เรียกเงินค่าซ่อมสองพันทีเดียว
เขาบอกว่าแก๊งมิจฉาชีพแสดงตัวบอกว่า
ผมมาจากศูนย์บริการลูกค้าโดยตรงเลยนะครับ
ออกมาให้บริการซ่อมตู้เย็นที่ชำรุดคิดราคาพิเศษเลย

พิเศษยังไงอะ พิเศษแพงพิเศษ
ตรวจสอบแล้วโอ้โหตู้เย็นมันเก่ามากเลยฮะใช้งานมา
ไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วเนี่ยโอ้โหขอบยางก็ต้องชำรุดนะฮะ
ต้องเปลี่ยนนะครับตอนนี้เก็บความเย็นไม่ได้

ไอ้นู่นไอ้นี่เยอะแยะ ฟุตละสามสิบบาท
เธอก็เอ๊ะมันก็ไม่แพงมากเนอะ
ชุดละสามสิบเออเอาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะฮะแต่พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ
คิดราคาเสร็จสับหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท

เธอก็เอ้ยทำไมมันแพงจังล่ะนะแต่ช่างก็บอกว่าโอ้โห
คือตอนแรกพอเถียงกันปุ๊บไปตามทีมงานมาเข้ามาหลายคนมากดดัน
พอผู้ชายมาหลายคนป้าก็โอ๊ยมาหลายคน
กลัวน่ากลัวก็ยอมจ่ายไป หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็รีบขับรถออกไปเลย
ป้าคนนั้นก็โดนป้าคนนี้ก็โดน

ด้านผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
ก็มีกลุ่มคนนี้นะไปนั่งอยู่ที่ร้านขายของชำ
เห็นผู้ใหญ่บ้านแต่งตัวเป็นชุดข้าราชการมาก็รีบหนีออกไป

เขาบอกว่าเขามาจากศูนย์บริการซ่อมตู้เย็นมาจากบริษัท

ตะเวนเข้าไปในหมู่บ้านไปหาคนที่แบบอยู่บ้านคนเดียว
ผู้หญิงคนแก่ คนแก่สุดท้ายก็เลยเป็นมิจฉาชีพ

ถ้าคุณไม่ได้โทรไปแจ้งเอง อย่าไปเชื่อให้ใครมาซ่อมนะ เราต้องแจ้งเองนะ ใช่ค่ะ เออจริงๆ เนี่ยแล้ว
มาบ่อยที่ฉันเคยอ่านข่าวนี้มาหลายเดือนที่ผ่านมาก็มาเจออีกแล้ว
ใช่ ระวังด้วย อืมถูกต้องนะครับ ระมัดระวังด้วย อย่าปล่อยให้ใครเข้าบ้าน